ไม่ปนไม่ปนเขาแยกกันชัดเจน
ให้ร่างทรงองค์เทพมาช่วยดูเรื่องหวยสามสิบล้านหน่อยได้ไหมฮะ

คือปล่อยร่างทรงไว้ก่อนแต่หวยเนี่ยคือต้องรอดู
เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปล่อยคลิปออกมาใช่ไหม
แล้วก็ในคลิปเนี่ยโอ้โหความยาว ยี่สิบเจ็ด นาทีคุณผู้ชม
ทีนี้เรามีการไปตามหาว่าไปสอบถามแม่ค้า
ว่าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง

เล่าเรื่องคลิปให้คุณผู้ชมฟังก่อนดีกว่านะคะ
เรื่องคลิปก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นายอาชริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม

แล้วก็เอาคลิปยาว ยี่สิบเจ็ด นาทีเป็นตัวละครคดีหวย สามสิบ ล้านนี่แหละ
เป็นเสียงผู้หญิงเหน่อคุยกับผู้ชายเหน่อ ครับ
ซึ่งอันนี้เขาก็คาดการณ์กันนะว่าผู้ชายเหนอจะเป็นเสียงของครู
แต่ทีนี้รายละเอียดในคลิปเนี่ย
ว่าซื้อลอตเตอรี่เลขเจ็ดสอง
ซื้อเลขสองหกจากแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ชื่อดำ

แม่ค้าก็ไม่ได้เอาลอตเตอรี่ให้ทางฝั่งผู้ชายสักทีนึง

มีทั้งโทรมาบอกว่าเจอลอตเตอรี่แล้วมีทั้งบอกว่าจะเอามาให้ที่บ้าน
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทั้งที่มีการจ่ายเงินไปแล้ว

นายอัจฉริยะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับคลิปในชั้นศาล

เพราะฉะนั้นไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลนะเป็นคลิปที่เขาเพิ่งได้มา
แบบนี้ทุกครั้งแหละนะฮะว่าคลิปที่ถูกเผยแพร่เนี่ย

ค่ะทีนี้เราก็เลยต้องไปถามหน่อย
ตอนนี้เนี่ยเจ๊บอกว่ายังไม่ได้เริ่มขายงวดต่อไปนะ
แล้วก็ถามเรื่องคลิปเสียงฟังหรือยังยังไงบ้าง

เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีความเจ๊ไม่ตอบเลย
เพราะทนายบอกไว้ว่าถ้าเกิดเจ๊ตอบจะละเมิดอำนาจศาล
แล้วเจ๊เขาบอกด้วยบอกว่ายังไม่ได้ฟังเองหรอก
นาทีแต่มีคนมาเล่าให้ฟัง
ส่วนตัวเจ๊เองก็ไม่ได้สนใจคลิปเสียง

แต่ยังไงเจ๊บ้าบินยืนยัน
ว่ามอบลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ให้กับครูปรีชาไปแล้ว

ไม่ขอแสดงความคิดเห็นนะ
เพราะว่าตอนนี้รู้กันอยู่ว่าเรื่องมันอยู่ในศาล
เหตุการณ์ มีอะไรที่เป็นจริงบ้างครับตรงในคลิปเสียงพอ
ไม่ใช่เสียง มันเหมือนยำรวมมิตรนะนะ
ไม่รู้มันเอาช่วงไหนกับช่วงไหนมาต่อกัน
ไม่รู้ว่าคลิปจริงหรือคลิปปลอมเราไม่รู้
มันเหมือนเอาหลายตอนมายำอะ
แล้วเราสงสัยไหมว่าทำไมคลิปเสียงนี้เหมือนกับเราไม่ได้ให้หวย
ไม่รู้ค่ะ ไม่สงสัยเพราะว่าเราให้ไปแล้ว
มันเป็นการจินตนาการนอกออกมา ไม่ทราบ
มันตัดต่อหรือใครสร้างมาเราไม่ทราบ
เราไม่ไม่ขอออกความเห็นตรงนี้
นี่แหละค่ะก็เจ๊บ้าบินก็บอกกับเราแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้เราไปถามอีกคนหนึ่งก็คือเจ๊เกี่ยวนางปนัญชยาสุขภูลนะคะ
ก็เจ๊เกียวบอกเรื่องนี้บอกว่าไม่ยืนยันว่าคลิปนี้จะเป็นของจริงหรือของปลอม
แต่ว่าเหตุการณ์ที่พูดตามคลิปเสียงนี้อันนี้เจ๊เกียวบอกนะ
ว่ามันก็มีทั้งจริงมีทั้งไม่จริงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปเสียงครูปรีชาจริง
ครูปรีชาคงไปปรึกษากับใครคนใดคนหนึ่งอันนี้เป็นสิทธิ์ของครูปรีชา
แต่ก็อาจจะพูดจริงเกินไปเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย
ครูปรีชาเหมือนจะไม่ไว้ใจแม่ค้าที่หาลอตเตอรี่ไม่เจอ
แล้วก็กลัวไงว่าแม่ค้าจะเก็บไว้เอง
เจ๊เกียวยืนยันนะคะว่าครูปรีชามารับลอตเตอรี่ไปแล้ว
ขณะที่รับเนี่ยไม่มีการโต้เถียงด้วยว่าครูเนี่ยไม่ได้ลอตเตอรี่ตามที่ต้องการ
แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่เจ๊บ้าบินจะขายลอตเตอรี่ให้กับหมวดจรูน
อันนี้เจ๊เกียวบอกเพราะว่าตามข่าวเนี่ย
วดจรูนบอกว่าซื้อบนแผงแต่ว่าเลขชุดนี้ เจ๊บ้าบิน
เก็บเอาไว้ในกระเป๋าของเจ๊บ้าบิน
ส่วนครูปรีชาค่ะเมื่อวานนี้ครูก็ไปสอนที่โรงเรียนตามปกตินะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปเหมือนกันจะไปขอสัมภาษณ์ครูว่าคลิปนี้มันยังไง
แต่ปรากฏว่าคุณครูก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
บอกว่าเรื่องนี้อยู่ในชั้นศาลยังไงก็ไม่อยากให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการละเมิดอำนาจศาล
ส่วนนายอัจฉริยะจะทำอะไร
อันนี้ครูปีชาบอกว่าจะปล่อยคลิปเสียงอีกกี่คลิปก็ไม่ก้าวไก่

เข้าไปดูในเฟซบุ๊คค่ะชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของนายอัจฉริยะ

เมื่อวานโพสต์เอาไว้ตอนทุ่มกว่า

ติดตามคลิปเด็ดที่พี่น้องประชาชนห้ามพลาด